สวัสดี สวัสดีครับผม ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ นี่ นี่จำไม่ได้เลยน่าจะพูดว่าให้เยอะ
อ๋อเพราะว่าปกติพี่หนุ่มนั่งตรงนี้ พี่มดเป็นไงบ้างล่ะ มดดำก็ยังมาไม่ได้นะครับเพราะว่า
คะ ก็ เออก็ก็ ยังไม่ได้คุยกันคือคือไม่อยากโทรไปรบกวนเขา ผลตรวจแดงเวอร์
ให้เขาพักผ่อน ก็เลยให้เขาพักผ่อน ไม่พักหรอกนางก็พูดแว่นๆของนางแหละแต่ว่าเสียงนางไม่มีนะ หรอคะ
เออเสียงไม่มีแล้วนางก็ส่งมาบอกว่าเนี่ยยังแดงอยู่เลยบอกอาทิตย์หน้าวันจันทร์มาทำงานได้แล้วบอกไม่ต้องมา
หายไปเลย เออรอไปสักพักหนึ่งก่อนคืออย่างน้อยต้องเจ็ดบวกสามเนอะ
สิบวันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าสามวันอีกสามวันต้องเอ้ยอีกพอครบเจ็ดวันแล้วไปดู
ถ้ายังไม่เป็นก็ต้องไปตรวจไปตรวจเพิ่มอีกด้วยเนาะ ใช่มินว่าก็ต้องต้องรอจนจนมันยืนยันว่าว่าเป็นลบแล้วอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ ก็ต้องต้องเช็ค บางทีมันมีซากเชื้ออีกเนาะ
เช็คใช่คือต้องคือถ้าเจ็ดบวกสามเป็นระยะที่คุณหมอบอกว่า อาจจะมีซากเชื้ออยู่ตรวจอาจจะยังเจอบ้างแต่ว่ามันไม่ใช่การมันจะไม่สามารถแพร่ได้
อ่าก็ต้องอาจจะต้องเป็นแบบระยะนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ อ่าโอเคไปดูเรื่องแรกวันนี้เนาะ
เรื่องแรกวันนี้คนพูดถึงกันเยอะมากขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่เช้าเลย อดีตผู้กำกับโจ้ยังจำได้ใช่ไหมคะ
หรือโจ้ถุงดำ เออพูดเนี้ยปุ๊บจำได้ปั๊บเลยจริงๆ ก็คือเป็นอดีตผู้กำกับโจ้กับทีมรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนที่
ไปเอาตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดมาแล้วก็ใช้ถุงดำคลุมหัวเขาแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาขาดอากาศหายใจตาย
วันนี้สารพิพากษาแล้วเป็นสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะ
สารตัดสินประหารชีวิตหกในเจ็ดนะคะส่วนอีกคนนึงเนี่ยโดนจำคุกแปดปี
แต่สารบอกว่า ทั้งหกคนที่โดนตัดสินประหารชีวิตเนี่ย
ให้การเป็นประโยชน์
มีการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้ว

ค่าเยียวยาพ่อแม่คนละสามแสน

มีการช่วยเหลือพาไปส่งโรงพยาบาล

สารก็เลยลดโทษให้เหลือหนึ่งในสาม

เหลือจำคุกตลอดชีวิตจำเลยหกคน
ถือว่ามีเหตุบรรเทาไป ใช่ค่ะส่วนอีกคนนึง

ก็เหลือห้าปีกับอีกสี่เดือนนะคะ
เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปปีที่แล้วเลยวันช่วงระยะเวลา สี่ถึงหก สิงหาคม
คือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ฮือฮามาก
นายจุ๊กรูเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
เรื่องประเด็นที่ว่ามีตำรวจเนี่ย
ไปทำเหตุแบบนี้แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีคลิปอะไร

คนนี้โดนโทษประหารชีวิตแล้วลดเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นนะคะ
คนนี้โดนจำคุกแปดปีลดลงมาเหลือจำคุกห้าปีสี่เดือน
ผู้เสียชีวิตจากคดีนี้คือนายเจียรพงษ์ธนพัฒน์หรือว่ามาวินนะคะ
ซึ่งจริงเรื่องนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นข่าวหรืออ่านแล้วที่คุณพ่อของมาวิน
ผู้ตายเนี่ยบอกว่าจะสู้แค่สารชั้นเดียวก็คือจะไม่อุทธรณ์ต่อ
ก็คือพอใจที่คำตัดสินสารชั้นนี้
แล้วก็อยากจะขอเรียกร้องเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่ว่าล่าสุดคุณพ่อออกมาบอกใหม่บอกว่าเดี๋ยวขอหารือกันในครอบครัวก่อน
ว่าจะมีการอุทธรณ์เพิ่มเติมต่อไหมหรือยังไง
ประหารชีวิตลดเหลือจำคุกตลอดชีวิต
พอจำคุกตลอดชีวิตเด็กเดี๋ยวก็มีนักโทษชั้นดีบ้าง
อภัยโทษหรืออะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายแล้วติดจริง
ไม่นานไม่เท่ากับพฤติกรรมที่ทำไปเพราะว่า
ข้อหาที่ทุกคนโดนเนี่ยหนักที่สุดใน
มาตรา เก้าสิบ ของกระบวนประมวลกฎหมายอาญานะคะก็คือ
วงเล็บห้าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทรมานทารุณโหดร้ายก็คือฆ่าทรมาน
อืมเนี่ยค่ะก็ที่โดนกันไปหลายคนก็ยังรู้สึกว่า
คนก็ยังคงพูดอยู่เนาะว่าเออโทษประหารในไทยมันไม่มีจริงอะไรอย่างนี้

ยังไม่แน่ใจค่ะคุณพ่อบอกว่าขอคุยกันในครอบครัวก่อนว่า
จะอุทธรณ์ต่อหรือจะพอแค่นี้
ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยโอ้โหประเด็นมันเป็นประเด็นดังแล้วใหญ่มาก

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันมีการพาดพิงถึงที่ว่าเอ๊ะ
ตอนแรกเลยเนี่ยพอที่มีการอ้างว่าไปจับคนร้ายเนี่ยแล้วคนร้ายเนี่ยมี สารเสพติดในร่างกาย ค่ะ
อันนั้นเนี่ยคือมีการลงไปในเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นเป็นใบบันทึกการเสียชีวิตอะ ค่ะ
คือครั้งแรกเลยเนี่ยหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยแค่เขาชนสูตรแค่วันเดียว
แต่ในครั้งนี้คือเขาต้องชนสูตรสามฝ่ายเพราะว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยตายตอนที่อยู่กับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่
ก็ต้องมีฝ่ายปกครองมีตำรวจแล้วก็มีหมอที่ก็ต้องร่วมกันชนะสูตร
แต่ครั้งแรกที่ออกมาเลยเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยจะมีสารเสพติดในร่างกาย
คนก็บอกอ้าวแล้วยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
เสร็จปุ๊บหมอบอกใจเย็นตอนนั้นหมอฉันบอกใจเย็นเดี๋ยวรอก่อน
ผลชนสูตรทั้งหมดที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่ามีเหตุอื่นเกิดขึ้น
หลังจากนั้นถัดไปอีกประมาณสักไม่ถึงไม่ถึงเดือนอะ
มันก็มีผลออกมาเลยบอกว่าคนที่ตายคือมาวินขาดอากาศหายใจ
แล้วเสียชีวิตคือเขาพอมีอาการเสร็จปุ๊บ
เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแห่งแรก
ไปแห่งแรกเนี่ยเหมือนเขาไปปั๊มหัวใจขึ้นมาฟื้นขึ้นมา
แล้วก็เลยส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลไปตายอีกโรงพยาบาลหนึ่ง อืม
คือมันมีเหตุแบบโหต่อเนื่องตอนนั้นอะ
ผมจำได้ผมทำเรื่องนี้ ทุกวันเหมือนกัน
โอ้ช่วง นั้นต้องดูทุกวันเหมือนกัน อืม ปีหก

แล้วมันมีการพาดพิงไปถึงแบบบุคคลนั้นบุคคลนี้บุคคลนู้นอะไร
อย่างเงี้ยชื่อเหมือนแบบคนยศใหญ่
มีการไปคุยเจรจามีประเด็นเรื่องเรียกเงิน
ไถเงินพ่อให้เงินพ่อปิดปาก
คือตอนนั้นอะประเด็นออกมาเยอะมาก ใช่ใช่แต่

คือเขาเขาจะไปอยู่ใน ในทุกๆเรื่อง ในทุกๆเรื่อง

ทนายมันเรามีแค่นี้เนอะว่าไหม
ครูปีชาเรื่องหวยทนายตั้มก็อยู่

ทนายเดชาก็อยู่ในเรื่องของหวยนะ

แล้วเป็นประเด็นกับอัจฉริยะตอนนั้นตีกันกับอัจฉริยะ
แล้วหลังจากนั้นก็มาดีกันกับพี่อัด

แล้วตอนนี้ก็ตีกันอีกแล้ว เออ อืม

ในทุกเรื่องราวที่เป็น ประเด็นร้อนนะนั่น ก็อยู่ น้องชมพู่น้อง ชมพู่

ใช่ไหมมีทนายตั้ม

อยู่ เดชามีไหม

ความคิดเห็น อ่าซับแสดงความเห็นและ support

แล้วมีมีโอ้โหหลายเรื่อง

ทนายทนายตั้มเคยพูดไงค่ะว่าแบบ

แต่ว่าทนายเหล่านี้ทำให้โลกของการ

เข้ามาในชีวิตคนไทยเยอะเหมือนกันนะ

จริงเมื่อก่อนเราไม่เคยสนใจเลยว่าทนายคือใคร

แล้วทนายส่วนใหญ่ที่ว่าดังๆเนี่ยก็จะ
ทีมที่ค่อนข้างแข็ง
ได้โชว์แน่ เดี๋ยวได้โชว์แน่ เดี๋ยวได้ดู ลุงลังไปหมดเลยเต็มมือเนี่ย
เตรียมแล้วค่ะ เดี๋ยวมี เซอร์ไพรส์ เตรียมแล้ว ค่ะ มันคืออะไรเหรอ เบรกหน้าที่เดิน เบรกหน้า

เป็นข่าวดีต้องบอกว่าเป็นข่าวดีจริง
เพราะว่าเป็นความสำเร็จผลงานวิจัยโดยคนไทยที่จะสามารถต่อยอด
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรของไทยด้วยนวัตกรรมนะคะ
ในฐานะบริษัทสตาร์ทอัพของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งเดียวของไทยที่ได้รับเอกสิทธิ์ในนวัตกรรม
เขาบอกว่านี่คือก้าวสำคัญในการพัฒนาผลงานวิจัยของคนไทย
แล้วก็ต่อยอดทางการตลาดแบบไม่หยุดยั้งด้วย
ใช่ค่ะซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะคะดรสวงสมานหมู่เนี่ย
ไปเมื่อวันนี้เองนะคะเป็นการลงลายมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
แฟนคลับก็ไปจับจองพื้นที่กันโอ้โหเต็มลาน

เป็นการตอกย้ำความสำเร็จนะฮะที่เกิดขึ้นในความร่วมมือในครั้งนี้โอ้โห นี่
ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรต่อยอดใช่ไหมแล้วก็เป็นข่าวดีของเกษตรกรด้วยนะคะ
ก็ต้องมีการใช้นวัตกรรมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ อ่า คนก็ไปสัมภาษณ์น้องพีพีเยอะเหมือนกันว่า

น้ำตาอยู่พี่หนุ่มได้คุยกับลูกบ้างยังคะ
ยังครับพอดีเขายังยังไม่ได้คุยกันเพราะว่าผมว่าเรื่องนี้แบบเป็น

นั่นแหละนะเอ้าโอเคนี่จะไปพักเคารพทงชาติก่อนเหรอ

เอาเรื่องไหนก่อนดีเรื่องแม่แตงโมเนอะ
ค่ะ แน่นอนครับพี่หนุ่มมาต้องเรื่องนี้แหละ
ผมก็ไม่ค่อยได้ตามเรื่องนี้นะตอนนี้คือ
แล้วก็รอทางฝั่งของอายการนนทบุรีว่าจะแถลงสั่งฟ้องหรือจะอะไรยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูตอนนั้น
เขาเดินสายสามวันมีเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้

ผมก็ผมก็ move on แล้ว อืม ก็นั่นไง ได้ แต่ว่าแองจี้ยังไม่ยอมให้ move นะ
อ่านอยู่ไม่แต่เขาบอกวันนี้ประเด็นเรื่องเงินสามแสน พี่หนุ่ม ใช่อยาก เรื่องประเด็นเงินสาม แสน มันมี ประเด็นทุกวัน
เพื่อให้ปากคำกับกรณีที่มีการส่งโทรศัพท์ให้กับทางบังแจ๊ก
ว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกพาดพิงแล้วก็เอารูปของเขามาเปิดเผย
ซึ่งรูปเหล่านี้เนี่ยไม่มีในโทรศัพท์ของใครยกเว้นโทรศัพท์ของแตงโม
แล้วปรากฏว่าโทรศัพท์อันนี้ไปอยู่กับบังแจ๊ก
ก็หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของทนายเดชาก็ออกมาเปิดเผย
บอกว่าแม่นี่แหละเป็นคนส่งให้กับบังแจ๊กเอง
ประเด็นนี้ก็เลยเกิดนะครับเพราะว่าพอแม่ส่งสายบังแจ๊ก
แล้วรูปในโทรศัพท์มันถูกเปิดเผยออกมา
กระติกเองเนี่ยไปแจ้งความเพราะฉะนั้น
แม่เองเนี่ยก็ต้องถูกเรียกตัวเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะ

ว่าเหตุหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นยังไงสามสิบข้อที่มีการถามไป

คือทีนี้เนี่ยบังแจ๊กเองเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่ามีการอ้างนะว่าโอนเงินจำนวนสามแสนบาทไปให้เนี่ย
ไม่ได้เป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์ให้กับทางแม่แตงโมนะ
ให้กับพยานคนหนึ่งในคดีนะฮะ
ที่ได้มาเล่าความจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทราบ
แต่แม่เนี่ย ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดว่าเป็นใคร
อันนี้คืออัจฉริยะเขาช่วยตอบให้ด้วยนะฮะ

ส่วนทางด้านคุณตรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะฮะ
ผู้จัดการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ท่านก็บอกว่าสำหรับสามสิบประเด็นที่ได้มีการสอบปากคำแม่ไปเนี่ยนะฮะ

ส่วนความจำเป็นที่ต้องส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ๊กก็เพราะว่าอยากจะรู้ความจริง
ซึ่งตอนนี้มีการขออนุมัติเรียกสอบสวนบังแจ๊กเรียบร้อยแล้ว
หากมีความผิดจริง มีการดำเนินการออกหมายจับแน่ นะฮะ
แล้วดูทรงว่าน่าจะมีการออกนะ
ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปมีการปล่อยคลิปเสียงออกมา
โดยในคลิปเสียงนะฮะเป็นคลิปเสียงของบังแจ๊กพูดคุยกับชายคนหนึ่งซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่ใครที่ไหน
เบิร์ต แฟนของแตงโม นะฮะลองไปฟังดู ค่ะ อืม เลยน้ำเอ้ย น้ำเอ้ย น้ำเอ้ยพี่พูดปุ๊บ พี่หนุ่มหาเรื่องเรียกน้ำ

เพราะผมคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม
ผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโม
จะนั่งสวยนั่งนั่งตากลมของฉันสิคำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลยอะ
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอะ คือเด็กสองสามขวบ
อะไรมันไม่เกี่ยวว่าเด็กสองสามขวบเว้ยมันเกี่ยวว่า
มึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็กสองสามขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่ อีกอย่างผมเป็นผู้จัดการ
เออ นั่นแหละพี่ผมอืม
ใครพูดคำนี้นะ กติก กติกพูดว่าแบบ เออ เราเราจะไปดูมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ยังไง
มันไม่ใช่เด็กสองสามขวบอะ

มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบเออผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหน
บอกมันตกไปตอนไหนไม่รู้เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ต
มึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้น เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น ค่ะ
นะฮะ อืม หนักอึ้งเลย เจอเสียงนี้เข้ามาแต่จริงความคิดเห็นหลายคนก็
แบบคือส่วนใหญ่พักหลังจะพูดกันแล้วไงว่าอยากให้คุณเบิร์ตแบบออกมาบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีพอดีมีเสียงนี้ปล่อยออกมา
คนก็เลยรู้สึกว่าเออเบิร์ตก็แบบเนอะมา

ไม่หรอกจริงเบิร์ตเขาเขาเขา

ถามว่าเขาอยากจะออกมาผมว่าเขา มันพูดลำบากอะ
ใช่ แล้วเขาอาจจะช่วยหรืออะไรอยู่เบื้องหลัง
กับการเขาเรียกดำเนินการที่จะตามหาข้อมูลอะไรต่าง

ก็ว่าอย่างนั้น เพราะว่าแค่เอาจริงแค่ต้องเยียวยาสภาพจิตใจตัวเองอะ
มันก็ต้องทุ่มทั้งเวลาทุ่มทั้งแบบแรงใจของตัวเอง
ในการเยียวยาร่างตัวเองก็หนักแล้วอะไรอย่างนี้
ถ้ายังจะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในดราม่าหรือว่าแบบ
ออกหน้าเหมือนหลายคนที่แบบอยู่ในวงเวียนดราม่านะตอนนี้

มีคนถามว่าแล้วโทรศัพท์จะกลับมาหาแม่ไหม

เขาจะส่งคืนกลับมาให้แม่ก็ไม่รู้ยังไง ก็คงจะเป็นอย่าง แต่เขาก๊อปปี้ข้อมูลหมดแล้ว เขาบอกแบบนั้น
เขาบอกแบบนั้นจริงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งคืนให้แม่แต่ว่า
เขาก๊อปปี้ไปหมดแล้ว ก็ก็นั่นไงแล้วมัน อ๋อก็ไม่รู้ดิ
ผ่านไป อะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้ว
จะร่วมเป็นโจทย์ฟ้องร่วมกับคุณแม่ไหม
หรืออะไรยังไงอันนี้เดี๋ยวมิ้นคิดว่าความขึ้นหน้าจะออกมาประมาณสักอาทิตย์หน้า
น่าจะได้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องอุกอาจมาก

วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยก็ถามน้องว่าเออเลิกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย

เอาเบอร์มาแล้วเดี๋ยวพี่ก็โทรเรียกพี่แล้วเดี๋ยวพี่ก็รับไปส่งอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่แบบพาน้องซ้อนมาจะไปส่งบ้าน
ไม่ได้ส่งบ้านอะลากน้องเข้าโรงแรมอะค่ะ
แล้วเอามีดคัตเตอร์จี้คอน้องหวังจะข่มขืนน้อง
น้องสู้สุดใจเลยนะแล้วน้องสะบัดหลุดวิ่งหนีออกมาได้
แต่กว่าจะออกมาได้เนี่ยโดนทั้งกระชากโดนทั้งฉุดจนล้มลุกคลุกคลาน
น้องวิ่งหนีออกมาจนต้องไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังนึง
และอันนี้ค่ะ คนที่เขาอยู่บนบ้านอีกหลังอะ
เขาใช้มือถือถ่ายลงมานะเพราะได้ยินเสียงน้องโวยวาย
แล้วน้องแบบร้องไห้ดังมากนี่มีเสียงไหมคะ

จะทำคนอื่นเดือดร้อนของหน้าบ้านมาเอาด้วยนะ
คือทำทีเป็นเหมือนว่าเรื่องเป็นแฟนกันทะเลาะกัน
แต่เคราะห์ดีนะเจ้าของบ้านเขาไม่เชื่อ

แล้วน้องก็ร้องไห้หนักมากแล้ววินมอเตอร์ไซค์ก็หนีไป คือคือ

แล้วน้องเนี่ยเวลาเขาไปเรียนหนังสือเนี่ย

เขาจะออกมาเรียกมอเตอร์ไซค์อันนี้

ก็เป็นหนึ่งในมอไซควินที่มันอยู่แถวนั้นแล้วเขาก็ไปเรียก
แล้วก็ขึ้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ

ไอ้วินคนนี้มันเสนอเลยสมศักดิ์เนี่ยบอกเลยบอกว่า
เอางี้เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับ

ที่อยู่วินแถวนี้แหละ เอาเบอร์ให้น้องไว้ ใช่

มันก็เออโอเคเดี๋ยวตอนเย็นพอเลิกเรียนเสร็จปุ๊บ

เดี๋ยวหนูเก็บไว้แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดหนูเลิกเดี๋ยวหนูโทรบอกนะ
พอหลังจากนั้นเสร็จปรากฏว่าพอเลิกเรียนเด็กเขายังไม่ได้โทรนะ

เสร็จปุ๊บก็พาไปอะพอระหว่างทางก็บอกเดี๋ยวแวะไปเอาของที่บ้านหน่อยนะ

พอไปที่บ้านเสร็จปุ๊บไปจอดรถน้องมันเห็นท่าไม่ดีแล้ว

มันคือซอยด้านหลังของโรงแรมม่านรูด
พอวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าคนมันก็
เนี่ยคนก็แตกตื่นเลยเพราะน้องมันร้องเสียงดัง

เพราะคนแบบก็ไม่กล้าไปช่วยเพราะว่ามันบอกเลยบอกว่า
เรื่องของผัวเมีย เนี่ยแบบเนี้ย ใช่
จี้คอน้องแล้วเอามือถือน้องไปเครื่องหนึ่งด้วยนะคะ

รับสารภาพแล้วว่าตั้งใจจะข่มขืนน้องจริง

แล้วตัวเองก็มีสารเสพติดในร่างกายด้วย

แขนซ้ายน้องอะค่ะมือซ้ายน้องขยับไม่ได้
คิดว่าน่าจะเป็นผลจากการที่น้องโดนกระชาก
จังหวะที่ดิ้นหลุดกันหรือจังหวะล้มอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าข้อมือน้องหักหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
นอกจากสภาพอาการบาดเจ็บทางกายแล้ว
โอ้โหทางใจแม่บอกว่า น้องขวัญเสียมาก ก็เขาก็ตามให้
สภาพจิตใจน้องก็ยังแย่อยู่แม้จะดีขึ้นมาบ้าง

ว่าน้องจะได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะคะ
ส่วนทางคดีคุณแม่บอกว่ายังไม่มีตำรวจประสานมา
ว่าจะให้เข้าไปให้ปากคำเมื่อไหร่ยังไง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับการสอนอคลองตันเจ้าของพื้นที่คดี
ก็บอกว่ายังไม่ได้นำตัวผู้ต้องหามาฝากขัง
เพราะเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมก่อน
แล้วก็ต้องรอน้องผู้เสียหายออกจากโรงพยาบาล
เพื่อให้สหวิชาชีพสอบปากคำเพิ่มอีกครั้ง
จะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุแบบครบถ้วน
อืมคือตอนแรกหลายคนก็สงสัยว่า
เอ๊ะที่ฉุดไปเนี่ยไปเข้าโรงแรมม่านรูดหรือเปล่า
จริงไม่ใช่ม่านรูดเป็นบ้าน

แล้วกลางซอยเนี่ยมันเป็นด้านหลังของโรงแรมม่านรูด
แล้วปรากฏพนักงานที่โรงแรมม่านรูดนี่แหละเขาได้ยิน
ว่าน้องเนี่ยร้องเสียงดังเขาก็เลยเดินออกมาดู
พอเดินออกมาดูเขาก็เห็นน้องนี่ก็วิ่งไปกอดเขาเลย

เหรอ
จริงมีอีกมุมนึงคือจะวิ่งเข้ามากอด
ตัวพนักงานพนักงานของของโรงแรมม่านรูด ให้ช่วย ให้ช่วย
เสร็จไอ้เนี่ยไอ้ไอ้สมศักดิ์เนี่ยไอ้วินคนนี้ก็เดินมา
แล้วก็เหมือนกับพยายามที่แบบว่าจะมาจะมาดึงตัวน้องจะมาแย่ง

เขาก็เลยโทรไปตามวินข้างหน้าปากซอยเข้ามาอีก
คราวนี้ก็เลยมาช่วยไอ้นี่ก็เลยหนี
แต่มันหนีไปมันเอาโทรศัพท์น้องไปด้วยอย่างที่บอกแล้วไปทิ้งน้ำ
มันอ้างงั้นว่าไปทิ้งน้ำแต่ตอนนี้เจอแค่มีดแต่โทรศัพท์ยังไม่เจอ
อันนี้คือคือประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็
ตัวเสื้อวินจริงไม่ใช่เสื้อของมันเป็นเสื้อของ
พ่อใช่อืมก็โดนหลายกระทงอะค่ะ

เลวจริง มีเรื่องคดีข่มขืน
พอเป็นกรณีแบบนี้ ก็เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวก็ทำอีกหรือเปล่า อืม
เพราะมันก็เจอเคสซ้ำแบบนี้เยอะเหมือนกัน

ว่าจะทำยังไงเนอะให้มันแบบว่าเข็ดหลาบหลาบจำ
อืมนะ อะนะคะ มามาที่เรื่องน้ำมันดีกว่า
ไม่พูดก็ไม่ได้เนอะทุกคนก็พูดเรื่องน้ำมันขึ้นทุกวันเลยนะคะส่งผลไปหมดขึ้นค่ะ วันนี้ขึ้นอีกนี่ใช่ไหม
แล้วทีนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยสูงมาก
เกษตรกรบอกเลยว่าแบกภาระไม่ไหวแล้วนะคะหลังจากที่ทนแบกมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ
ก็ต้องขออนุญาตนะขออนุญาตขึ้นราคากันสักหน่อยเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยนะคะ ราคาทุกอย่างเนี่ยมันก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
ผู้ผลิตนะที่ปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆเนี่ยนะคะบอกอย่างนี้ค่ะว่า
ขอเลยนะคะว่าราคารับซื้อหน้าสวนเนี่ยขอเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบบาทนะคะ
เช่นนะคะ ต้นหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ขอปรับขึ้นเป็น สี่สิบห้า บาทค่ะ
พริกแห้งหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะขอปรับขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แล้วก็ชาวสวนที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยบอกว่า
หลังจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยนะคะ
เขาต้องปรับตัวมากสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ผักหน้าสวนของเขาเนี่ยนะคะจะต้องมีราคาที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น
ลงทุนปลูกผักสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะนับว่า เป็นราคาที่ต้องต้องยอมปรับแล้ว
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นผู้บริโภคก็ขอให้ทำใจหน่อยนะ
เพราะว่าตอนนี้แม่ก็ชอบกินหน้า

กลับมานะเขามีคำพูดใหม่สับวัยรุ่นวันนี้เพิ่งทำรายการมา
เฟื่อน เฟื่อนกับฟี่ ฮะ เฟื่อน เฟื่อน เฟื่อนนี่เหรอคะ

ดูเรื่องของรถติดในกรุงเทพกันหน่อยดีไหมคะ
หลายคนบอกว่าหรือผู้ว่าชัดชาติจะเป็นความหวัง

คือก่อนหน้านี้กรณีที่ฝนตกหนักในกรุงเทพ
ก็จะเห็นภาพคุณชัชชาติลงพื้นที่
ไปดูเรื่องของประตูระบายน้ำอะไรอย่างทันท่วงทีใช่ไหมคะ

ทุกคนรู้กันดีเนาะว่ากรุงเทพรถติดเหลือเกิน
เป็นปัญหาที่เหมือนปัญหาโลกแตกคือแก้ไม่ได้
วันนี้คุณชัชชาติบอกว่ามีการหารือกันแล้ว

ประเด็นสำคัญในการที่จะช่วยบรรเทา
หรือแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพมหานครนะคะ

ร่วมมือกับทุกหน่วยงานแบบเข้มข้นทั้งกทม คมนาคมตำรวจขสมกทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้า

ก็จะมีเจ้าหน้าที่กรทมและขอสมกรนั่งประจำนะคะ

แล้วก็มีเทศกิจลงไปแก้ปัญหาแต่ละจุดอย่างเร่งด่วน
ซึ่งกรทมจะเป็นคนวิเคราะห์แผนที่แก้ปัญหาจราจรติดซ้ำซากให้
ก็คือตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาระบบไฟจราจรแล้วก็ระบบจราจรทั่วกรุงเทพ
อันนี้คุณชัชชาติกำหนดกรอบเวลาด้วยนะคะหนึ่งปี
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วย
เพราะบอกแล้วว่าต้องทำงานหารือร่วมกันทุกฝ่าย
นี่พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกก็มานะคะ
ข้อที่สี่เขาบอกว่ากรทมเนี่ยจะเอาข้อมูลความเสี่ยงมาวิเคราะห์
เพื่อกำหนดควบคุมความเร็วในถนนเส้นชุมชนแล้วก็ถนนที่เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ
เรื่องนี้คุณชัชชาติเคยพูดตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงโค้งตรงข้ามศาลอาญารัชดาค่ะ
ที่ตอนนั้นรถชนกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
คุณชาติชาติบอกเลยว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะต้องดูเรื่องของการควบคุมความเร็ว
การใช้ความเร็วของรถในจุดที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซาก
เพราะว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของกรทมแล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาล
อันดับที่ห้าคือการจัดการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
เช่นอาจจะมีการทำช่องจราจรสำหรับมอเตอร์ไซค์
เพราะปัญหาหลักบางทีเราก็เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ก็วิ่งทุกเลนเหมือนกัน

หรือว่าจะมีการกำหนดบังคับไปเลยว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งได้เลนนี้เท่านั้น
อันนี้ก็คือเป็น ห้า ข้อที่จะต้องมีการมาหารือกันนะคะ
อาทิตย์หน้าคุณชัชชาติบอกว่าจะลงพื้นที่ไปดูจุดที่มีปัญหาการจราจร

ถ้าอยากแก้รถติดต้องร่วมมือกันช่วยเคารพกฎจราจรด้วย

แต่เขาบอกว่าไอ้นิดเดียวนั่นแหละมันก็มีส่วนที่จะทำให้เกิดปัญหาจราจร
ถามผู้ว่าว่าแล้วมีอันไหนทำได้เลยไหมอะ
กรอบระยะเวลาหนึ่งปีมันก็ดูนานมีอันไหนทำได้เลยบ้าง
คุณชัชชาติบอกว่ามีพวกจุดที่เกิดปัญหาจราจรซ้ำซาก
เช่นรถติดพระรามสี่โอ้โหอันนี้รู้กันดีติดหนักมาก
รถติดแถวบ่อนไก่อันนี้ก็ติดต่อเนื่องกันมาเลย
ผู้ว่าชัดชาติบอกว่าแก้ได้ด้วยการบังคับใช้กฎหมาย
แล้วก็ส่งเทศกิจลงไปกำกับนะคะ
รวมถึงเดี๋ยวจะแก้เรื่องวินมอเตอร์ไซค์จอดรถบนทางเท้าด้วย อืม
เข้มข้นอยู่เหมือนกันนะรอดูเลยนะคะ
ตอนนี้คนคาดหวังสองเรื่องแล้วนะจากน้ำท่วมใช่ไหม
ท่วมน้ำท่วมขังรอระบาย กับรถติด

ถ้าแก้ได้นี่ก็คือแบบต้องพูดคำว่าแข็งแกร่งจริงเลยนะ
คำว่าเยี่ยมจริง พี่ผัดยังคงยังคง
เยี่ยมอยู่ยังเยี่ยมอยู่เออนี่ค่ะ ค่ะพ่อเขาถามว่าพ่อมีเพื่อนไหม เพื่อน เพื่อน
ไม่ไปดูพอดีวันนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เรื่องราวของหนุ่ม
ไปถูกกระทืบมานะฮะก็คือโดนลุมประมาณสักแปดคนนะฮะ
แล้วก็มีการตีเตอร์จนกระทั่งเอ็มเองเนี่ยนะฮะนิ้วมือนิ้วก้อยข้างซ้ายเนี่ยขาด
ห้อยลงมาเลยนะต้องเอากลับขึ้นมาแล้วเย็บนิ้วข้างนี้ก็หลุดออกมาก็ต้องเย็บ
หูข้างนี้นะฮะ ห้อยลงมาต้องเอากลับขึ้นไปแล้วก็เย็บ เกือบขาด
คือเละทั้งตัวนะฮะ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็หัวแตกเย็บยาวเลยเหมือนกัน
อืมทีเนี้ยสาเหตุที่มันเกิดขึ้นอ่าน้ำเอ้ยเราพูดถึงภาพแล้วต้องภาพต้องโดนตี
น้ำต้องขึ้นนะลูกนะมันจะได้ลิงก์กันในสิ่งที่พี่พูดนะน้ำนะเออเนี่ย
ตบซะงี้ตบซะงี้แล้วลากออกไปเห็นไหมฮะ
แล้วต่อยทุบทุบต่อยเตะ
แล้วมีชายเสื้อเหลืองคนนี้มาต่อยอีกทุบอีก
ในระหว่างนี้นะฮะเอ็มเนี่ยเขาพกมีดพกเอาไว้เขาชักมาแล้วแทงสวนนะฮะ ค่ะ

เขาบอกเขาพยายามแบบกวัดแกว่งมีดเพื่อแบบป้องกันตัวเอง
คนเลยเหรอพี่หนุ่มอืมอ่าเขาว่าแปดคน
คนนะฮะล่าสุดบอกว่าเป็นห้าคนแล้ว
คือประเด็นที่มาที่ไปทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก
ที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ็มเนี่ยเขามีแฟน
ค่ะแฟนเขาเนี่ยชื่อปิ่นนะฮะแล้วก็เอ็มเนี่ยเพิ่งจะเจอมา
สักปีกว่ากว่าแล้วเขารักกันมากวันดีคืนดีเนี่ยปิ่นเองเนี่ยนะ
ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมาบอกกับเอ็มว่าเอ้ยเอ็ม เอ่อเราแยกกัน
สักพักดีกว่าไหมเราเราเราคบกันสถานะเนี่ยขอเปลี่ยนสถานะ
แล้วกันขอไม่เป็นแฟนแล้ว ขอเป็นเฟื่อน อ๋อเนี่ยเหรอ ขอเป็นเฟื่อน
เดี๋ยวนะเพื่อนที่ไม่ใช่แฟนแล้วก็ไม่ใช่เพื่อน ใช่ เออ
เพื่อนที่ไม่ใช่แฟนแล้วก็ไม่ใช่คือมากกว่าเพื่อนหน่อย อืมแต่ไม่
แต่ไม่ถึงแฟน คือพูดง่ายๆยังคบกันอยู่แต่คุณสามารถไปคบหากับใครก็ได้
จะไปมีอะไรกับใครจะไปอยู่ใครก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ย
ต้องการแบบลงหลักปรักฐานคบกันจริงจังต้องบอก ทั้งสองคน
นี่คือเรียกว่าเพื่อน เพื่อนนี่ยุคมิ้นเขาเรียกว่าคนคุย เออ
ยุคมิ้นเรียกว่าคนคุยนะสถานะแบบเนี้ย เฟื่อนว่ะ นี่เรียกเฟื่อน เออเฟื่อน
เขาว่าอย่างนั้น จดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้เฟื่อน เพื่อนกับ
อยู่ตรงกลางระหว่างเพื่อนกับแฟน เขาเรียกเพื่อน อืม อืมเก๋ว่ะ
ไม่ได้ไปไม่ถึง เชื่อไหมภาษานี่เพิ่งจะรู้วันเนี้ย จริง
จะรู้จักวันนี้คำว่าเฟื่อนเนี่ยไม่ เกิดจากทั้งพ่อทั้งแม่ เออนี่ไง
ไม่เคยได้ยินไงเพิ่งจะเคยวันนี้ แล้วยังไงคะเขาก็เขาก็เลย
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอะเขาก็เลยแยกกันนะฮะ
พอแยกกันเสร็จปุ๊บก็ยังคบกันอยู่นะก็ยังเป็นเพื่อนนี่แหละ
ยังคบหากันอยู่เขาก็ไปหยิบโทรศัพท์ของของแฟนเขามาดู
ของเพื่อนของผู้หญิงมาดูก็เห็นว่ามีการไปพูดคุยกับแฟนเก่า
อืมอ่าคุยกับแฟนเก่าแล้วก็เหมือนกับก็ยังคงไปหาอยู่เนี่ย
เขาก็โทรไปคุยผู้ชายคนนี้เอ็มเนี่ยก็เลยโทรไปคุยกับแฟนเก่าบอกว่าคุณคบกันจริงหรือเปล่าคุณเขายังไปหาคุณไหมผู้ชายแฟนเก่าบอกจริงเขาก็มา

แล้วปรากฏว่าก็โดนผู้หญิงคนนี้
ต่อว่าต่อขานแล้วก็ไปดูโทรศัพท์แล้วก็ด่าเขา

ตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายน
พฤษภาประมาณประมาณเกือบเกือบเดือน
ผู้หญิงเนี่ยก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนเขา
แล้วบอกว่าให้บอกเอ็มด้วยว่าฉันท้อง
เอ็มก็บอกอ้าวถ้าอย่างนั้นขอเวลาก่อนนะ
คือตอนนี้กำลังงงว่าคือตัวตัวเธอเองเนี่ยคบกับเราแบบเพื่อน
แล้วเขาก็รักมากแล้ววันดีคืนดีเนี่ยคือคุณหายไปเลย
แล้วคุณกลับคุณไม่ได้คบกับผมคนเดียวคุณคบหลายคนแล้วคุณกลับมาคุณบอกว่าคุณท้องกับผม
ถ้าเป็นของผมผมยอมรับเลยเออยังไงก็ยอมรับ
แต่ปรากฏว่าทางฝั่งของผู้หญิงเนี่ยเขานั่งร้องไห้อยู่กับแม่ว่ามันทำอย่างนี้คือตัวเขาท้องขึ้นมา
แล้วปรากฏว่าพี่ชายของผู้หญิงคนนี้เขามาเห็นเข้า
เขาก็ถามแม่คือแม่ก็เป็นมะเร็งเขาว่าเป็นอะไรทำไมร้องไห้กันทำไม
น้องสาวก็บอกเลยบอกว่าอ๋อพอดีท้อง แล้วเขาไม่รับ อ่า
เอ็มก็ไม่รับแต่เอ็มมันยังไม่รับมันไม่ใช่ไม่รับนะ
ทางฝั่งของพี่ชายก็ส่งไลน์ไปหาเลย มีไลน์ไหมลูกน้ำ
ไลน์มา นี่เอาเห็นไหม ไอ้ที่ได้เล่นทำน้องกูท้องแล้วมึนเหรอไอ้ตาย
มึงไม่ต้องเรียนไม่ต้องอยู่เดี๋ยวเจอกัน
ฝั่งของเอ็มก็ตอบไปน้องพี่เขาไปจุดกับคนอื่น
ผมคุยกับพี่องุ่นแล้วถ้าท้องแล้วอยู่กับผมอันนี้ผมรับ
นี่ปิ่นเลิกกับผมแล้วไปหาผู้ชายแล้วก็มาบอกท้อง
ต่อไป น้ำเว้ยต่อไปนี่อ้าวอะไรเนี่ยกูจะอ่านได้ไงเนี่ย
ไอ้จุดมึงพูดไม่สวยและกูถามมันแล้วมัน
รู้ว่ากูเป็นไงมันไม่โกหกกูนะมันไม่โกหกคุยแล้ว
จุดจุดกับมึงอยู่เลยเอ็มบอกผมมีหลักฐานครับพี่
เฮียเหมือนเรียกเป็นอาเฮีย เป็นพี่เออ แล้วถ้าตรวจมา เรียกเป็นพี่ เอา
มึงเนี่ยมึงตายเลยนะว่าไง

มึงไม่ใช่ผู้ชายแล้ว น้ำเครื่องติดแล้ว

มึงตายเลยนะว่าไงเขาไปหากันจริงพี่

ท้องกับผมผมมีสิทธิ์สงสัยนะครับ
ตอนผมกับปิ่นทะเลาะกันเนี่ย

ไปมีใหม่น้องพี่โกหกพี่ตลอดเลยครับ
อุ้ย ขึ้นแล้ว

น้ำเสียงได้ได้อารมณ์มากเลยอะ ก็ตั้งใจฟัง
ที่เล่าเนี่ยเหมือนเป็นพ่อเอ็มนะ
เหมือน กูอยู่ในเหตุการณ์เลย สุดยอด

หลังจากนั้นเนี่ยเอ็มเขาก็ไปทำงานเขาก็ไม่รู้
ไม่ได้สนใจอะไรแล้วกล่าวเออเดี๋ยวไปปรึกษาที่บ้านก่อน
ว่าตกลงแล้วนี่คือจะยังไงต่อไปดี

เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วคิดว่าเออเดี๋ยวยังไงเนี่ย

คือแฟนเขาเขาก็กลับไปที่พักเมื่อกี้นี้
เสร็จพอกลับไปเนี่ยก็เป็นภาพเมื่อกี้เลย

แล้วก็กระทืบ อืมเนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้
เป็นมุมนี้เลย อ่าเหมือนจะคุย ตอนแรกเหมือนจะคุย

จับไหล่ก่อนดึงเลยทีเนี้ย

คนไหนยีนอะน้องหนุ่มกางเกงขาวเหรอ

ลุมกันแบบสองคนล็อก

และจริงถ้าดูต่อไปมันจะมีภาพจังหวะ

ยาวมากอะแล้วฟาดแบบ

ฟาดไม่หยุดจริงฟาดไม่ยั้งเลยอะ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวจะเห็นแบบฉุดกระชากลากถูกันมา

แต่กำลังจะให้พี่หนุ่มดูอันนี้นะ

คนบอกว่า
พี่หนุ่มก็เฟื่อนเยอะนะ อ้าว
หนุ่ม ไหลเข้าไหลเข้าตัว พี่หนุ่มใช้คำว่าอะไรอะ
ถ้าไม่ใช่เฟื่อนอะ ไม่มี ยุคนั้นไม่มีมีอะไรนะไม่มีเนอะ ซิ่ง
กิ๊กอย่างเงี้เหรอคะก่อนก่อนกิ๊กไหม ก่อนโอ้โหมัน

มันก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันก็แบบเป็น ว่านัวอุ้ย
สองแบบเนี้ย เฟื่อน เนี่ย อ่าแต่อันเนี้ยเขาเป็นเฟื่อน แล้วฟี่

แต่คนบอกว่าเฟื่อนเคยได้ยินนานแล้วแต่ฟี่ไม่รู้

ระหว่างระหว่างแฟนกับรุ่นพี่เรียกฟี่

เก็ตเก็ตคือได้ก็คือถ้าเกิดนั่นคือเมื่อกี้เพื่อนคือ
เพื่อนเนี่ยก็คือเพื่อนมากกว่าแฟน

เฟื่อนเฟื่อนเป็นคือถ้ากับเฟื่อนเนี่ยก็คือเหมือนกับเราเป็นเพื่อนกันนะนะ

แต่ว่าเออเราเฮ้ยเราสเต็ปขึ้นมาหน่อย
เป็นเฟื่อนเกือบถึงแฟนแต่ไม่ใช่
ฟี่ก็เหมือนกัน เป็นรุ่นน้องรุ่นพี่
กึ่งกลางระหว่างแฟนกับรุ่นพี่
แฟนกับรุ่นพี่เรียกฟี่

หรือไปฟัดกันก็เป็น อะไรประมาณอย่างนี้
มีฟ้องได้ไหมรุ่นน้องอะรุ่นน้องกับแฟนได้ไหม

เขาจะฟ้องวันนี้วันนี้เขาอธิบายให้ฟัง
ระหว่างเฟื่อนกับฟี่ทำไมปิดเบรกแล้วเหรอ

วันนี้มีบอลวันนี้มีบอล มัน

สุดท้ายแล้วนะตอนนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดก็คือว่าตำรวจเองเนี่ย
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาคนที่ไปกระทืบเขาแล้วบาดเจ็บสาหัส

ส่วนอีกคนนึงที่ไปลุมเขาแล้วถูกแทงเนี่ย
ก็ต้องไปพิสูจน์กันว่าเป็นการป้องกันตัวหรือเปล่า
มันคือเหมือนกับไอ้ตอนบาสมีดคู่เห็นไหม
ไปบุกแต่อันนี้มันยิ่งกว่าเพราะลากเขาออกมา
ลากเขาออกมาแล้วมันมีภาพจับได้
แล้วกำลังระหว่างถูกนั่นแล้วคือตัวน้องมันเนี่ยมันขับแกรป
มันก็จะมีมีดพกมันเวลามันตัดช่วงตัดเชือกตัดอะไรที่มันผูกของอย่างนี้
มันก็ติดตัวไว้พอไปลุมมันแบบนั้นอะมันก็กวัดแกว่งเงี้ยแกว่งเงี้ย
เขาบอกอย่างนี้เขาแกว่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปไปเจาะ
ไอ้ยีนบอกว่าเพื่อนชื่อโบ้เนี่ยโดนไปหลายรู

นี่พยายามให้เหมือนให้เหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์เลย อยู่ใน เหตุการณ์

นี่ถ้าเกิดเมื่อก่อนไม่ได้ละครทำไม่ได้อย่างนี้นะ

ไล่กูอีกแล้วไล่กูอีกแล้ว พัก
มันหมุนหลายรอบไล่กู
ปอตเซรั่ม ไปดูนี่

แฟนกับพ่อจะยังไงดี

แล้วมันไปมันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงก่อนแฟนกับพ่อ

ฟ่อนี่มันเหมือนงูเห่านะลักษณะมันฟ่อ

ดูก๊อฟ หมดแล้วเหรอ หมดเวลาแล้วเหรอ

ก็เปลี่ยนหน้าอ่าเปลี่ยนหน้าโอ้ยไหน

เปลี่ยนซ่อมรอบที่สองนะคะไปเกาหลีเลยนะ

เยื่อเขาเจริญอยู่ตลอดเวลา

ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะผิดผิดรูปไป

แหมลักษณะเหมือนจมูกจะโดดลงน้ำโอ้โหจมูกพุ่ง

เพราะว่าวันนี้เราต้องส่งใจไปเชียร์ทีมช้างศึกไทยนะคะ
กับฟุตบอลศึกเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก
วันนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ

โมงสี่สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวก็ลุ้นกันไป

เชียร์เชียร์เต็มที่เหมือนกัน บ๊ายบายค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลา